คนคนหนึ่งน่าจะข้ามถนนเพื่อไปทำธุระ
แต่ปรากฏว่ามีรถขับมาชนแล้วก็ทับร่างจนเขาเสียชีวิต
แล้วก็ที่สำคัญคือร่างเละเลยนะฮะ
ตำรวจสพโพธารามเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
มีรถชนคนจนเสียชีวิตที่ถนนเพชรเกษม
ขาเข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับบริเวณอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ผู้เสียชีวิตเป็นชายนะครับแต่ว่าคุณผู้ชม
คือสภาพร่างแหลกเหลวเศษชิ้นเนื้อกระจายไปทั่ว
เจ้าหน้าที่ต้องเก็บเศษชิ้นเนื้อใส่ถุงนะครับ
ไม่พบเอกสารติดตัวพบเพียงธนบัตรฉบับละยี่สิบบาท
แค่หนึ่งฉบับเท่านั้นแล้วก็ซองยาเส้นนะครับ
แต่ว่าคู่กรณีขับรถหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของรถยนต์
ซึ่งยังไม่ทราบชนิดแล้วก็ยี่ห้อของรถยนต์คันนี้

ตกอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะข้ามถนนไปทำธุระ
แล้วก็รถคู่กรณีขับมาด้วยความเร็วสูง
ชนแล้วก็ลากร่างผู้ตายไปไกลกว่า สามสิบ เมตร
กระทั่งร่างกายนั้นแหลกเหลวก่อนจะขับรถหลบหนีไป
ดังนั้นต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ว่าจะจับภาพอุบัติเหตุครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับ